ก่อนไปติดตามความพร้อมนะครับคุณผู้ชมครับมาในวันนี้เจอกับผมในเรื่องรอบขอบสนามสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาในช่วงนี้เดี๋ยวข่าวแรกจะไปติดตามเรื่องนี้กันก่อนครับ
กรมราชทัณฑ์นะครับก็ได้ออกนโยบายในวันนี้นะครับให้ทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง จังหวัดปทุมธานีครับเป็นเรือนจำเฉพาะทางด้านกีฬานะครับ

นี่คือผู้ต้องขังที่แสดงการออกกำลังกายในแบบคีตะมวยไทย
เพื่อต้อนรับนายกอบเกียรติกษิวิวัฒน์อธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับ
รวมไปถึงนายชัยพักษ์สิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
นอกจากนี้ยังมีนักกีฬาชื่อดังอย่างบัวขาวบัญชาเมฆคนนี้ครับนักมวยไทยชื่อดังนะครับ
ร่วมด้วยทีมตระก้อหญิงทีมชาติไทยรวมถึง
เฉลิมพลสิงห์วังชาและสิริมงคลสิงห์มณศักดิ์
นักมวยอดีตผู้ต้องขังที่ประสบความสำเร็จในอาชีพของเขานะครับ
มาในครั้งนี้ครับก็เนื่องในพิธีเปิดทันทสถานวัยหนุ่มกลางจังหวัดปทุมธานีครับ
ที่มีผู้ต้องขังอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี ให้เป็นเรือนจำเฉพาะทางด้านกีฬานะครับ
ซึ่งกรมราชธรรมได้ลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์
สนับสนุนบุคลากรในการจัดทำหลักสูตรและจัดการเรียนการสอนแก่ผู้ต้องขัง
ตามแผนและนโยบายพัฒนาผู้ต้องขังให้มีอาชีพและรายได้จากความสามารถทางด้านกีฬาหลังจากพ้นโทษนั่นเองนะครับ